คุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจได้รับแจ้งนะฮะ
ว่าควายอารวาสควิดชาวบ้านเกือบตาย

ตำรวจก็เลยต้องมาเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมกับควาย

ให้คุณผู้ชมไปดูจังหวะการเกลี้ยกล่อมหน่อยนะครับ
นี่ครับจังหวะที่ตำรวจเนี่ยเห็นไหม
เกลี้ยกล่อมควายบอกลุกมานี่มานี่มานี่

ต้องค่อยลากเชือกดึงเชือกมาแบบนี้

เพราะเจ้าควายตัวนี้มันไล่ควิดชาวบ้าน
ถ้าควิดชาวบ้านมาแล้วตำรวจสื่อสารนี่

แล้วดูเขามันดิโอ้โหมันแหลมแบบนี้
แต่สุดท้ายตำรวจสยบได้คุณ
แล้วถ้าควิดนะเดี๋ยวโดนใบสั่งนะ

คุณผู้ชมเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาไอ้นี่บาดเจ็บ

ว่าคนบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหโดนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวไปหาหมอแล้วต้องแปะแผลหมดเลยนะครับ
คือคนบาดเจ็บเป็นพนักงานบริษัท
พร้อมกับนายสุพศโชคชัยอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นคุณลุงสุพศที่บาดเจ็บนะครับ

เห็นไหมหูก็โดน

แขนขวาข้อมือขวาก็โดนไปหมดเลยนะครับ
คุณลุงสุพธเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่ผมเนี่ย
กำลังจูงควายออกไป

หลุดจากมือแล้วหันมาไล่ชนไล่ควิดผม
จนผมล้มลงกับพื้นก่อนที่มันจะไอ้นี่คุณไม่หยุด
มันก็นำควิดซ้ำประมาณอีก สองสาม ครั้งจนผมได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ต้องโอ้โหเย็บถึงเจ็ดเข็มคุณ
อกจากนี้บริเวณใบหูด้านซ้ายของคุณลุงยังโดนควิดจนใบหูฉีกขาด
แล้วก็แผ่นหลังก็ยังถูกควายขิดควิดจนเป็นรอยแล้วก็เขียวช้ำไปหมดเลยนะครับ
มันหันมาเลยตอนนี้ ผมมาถึงป้อมยาม กับว่าที่ปอยนั่นแหละ เออ ว่าที่ปอยเสียบคนนั้นเสียบคนนี้มันก็หันมาใส่คนเลยว่ะ เออวิ่งชนเลย
คือคุณลุงสุพธเขาก็ไม่ใช่เจ้าของควายนะคุณนะ
เพราะว่าควายตัวนี้อยู่มันหลุดมาที่บริษัทขนส่ง
เอกชนในตัวเมืองจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็คุณสุพธกับเพื่อนในบริษัทก็เห็น
ไงเพราะว่าเจ้าควายเนี่ยมันตัวมันเริ่มเทิมไหม
ล่ำบึกแล้วมันวิ่งแตกตื่นเข้ามาที่อู่จอดรถ

มันคงบอกไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าข้าข้าขอควิดซะหน่อยสิ
หรือว่ามันตกใจกลัวรูปปั้นไดโนเสาร์ไม่รู้
หลังจากนั้นมันก็อลวาดใส่คนเลยนะครับ
จนกระทั่งดาบตำรวจพิทยาคมแก้วทน
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองชายภูมิ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจพอดี
เพราะว่าควายตัวดังกล่าวมันกำลังอารวาสแต่มันเริ่มนิ่งแล้วนะ
ก็เลยมาสยบเจ้าควายตัวนี้พยายามดึงเชือกที่จูงจมูก
เรื่องต้นรู้ว่าควายตัวดังกล่าวเจ้าของเพิ่งจะซื้อมา
แล้วก็ได้นำมาเลี้ยงไว้บริเวณหลังโรงเรียน
มารีอุปถัมภ์ในชุมชนหนองสังนะครับ
ซึ่งมีตัวผู้วัยเดียวกันอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียอีกหนึ่งตัวมันอยู่ด้วย
ส่วนสาเหตุของควายคลั่งในครั้งนี้ก็คาดว่าเมื่อควายตัวผู้
มันมาอยู่รวมกันคุณเออมันอาจจะหนึ่งหวงตัวเมีย
สองมันอาจจะแบบค่าใหญ่กว่าเอง

ทีนี้พอคนเดินผ่านไปผ่านมามันทำให้มันหงุดหงิดใหญ่เลย

ยิ่งทำให้มันหุดหงิดใหญ่เลยมันก็เลยไล่ควิดนะครับ